ก่อนหน้านี้นะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มีการนำเสนออุบัติเหตุช่วงสงกราน
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
เป็นรถกระบะเสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่คนนะคะ

ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปหนึ่งออกมา
ระบุว่าคลิปนี้เป็นการถ่ายภายในรถ
คันที่เกิดอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตสี่คน
ถ่ายไว้ทั้งหมดสี่นาทีนะคะ
เป็นช่วงเหตุการณ์ที่มีการพูดคุยกันในรถ
ด้วยความสนุกสนานคึกขนอง
และหลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ

คลิปสุดท้าย สี่ นาที สี่ ศพ
เป็นอย่างไรนะคะสำหรับ สี่ นาทีนี้ดูพร้อมกันค่ะ
กัน กับว่าซิ่ง เอาสิของเรากัน มาสีมาสี มา มาสีถามสีได้นะเอ้ยเอ้ยโอ้ยหน่อยเดียวโอ้ยเกือบตำ ไปแล้วไปเลย ไปพี่ไม้ครับวันนี้ครับเจอกัน
ก็ค่อนข้างจะขับรถเร็วนะฮะ
เครื่องแรงรวมถึงดื่มเครื่องดื่มด้วยนะครับ

ขณะขับรถ คือเป็นการถ่ายคลิปในขณะที่ทุก ๆ อย่างเนี่ยทำรวมกัน สามสี่ อย่างนี้ทำด้วยด้วยตัวคนเดียวนะคะ
เป็นวินาที สี่ นาทีก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มีช่วงนาทีที่เขาตกข้างทางไปด้วยนะ
ในภาพเนี่ยจะเห็นว่ากำลังถ่ายคลิปบรรยากาศในรถก็นั่งมากันสี่คนนี่แหละค่ะบรรยากาศค่อนข้างคึกคักอะค่ะ
สนุกสนานพร้อมพูดว่าเดี๋ยวจะพาไปซิ่งแล้วก็พูดถึงเรื่องคือพูดถึงพี่คนหนึ่ง
ในนาทีที่สี่ของภาพจากโทรศัพท์เนี่ยนะคะ เป็นเหตุการณ์ขณะที่คนขับพยายามจะเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
จนกระทั่งทำให้รถ ที่นั่งมาเสียหลักลงข้างทางชนเข้ากับต้นไม้จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกิโลเมตรที่ แปดถึงเก้า บ้านถาวรพัฒนาตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปทำให้มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยค่ะออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่มองว่านี่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ในการขับรถถ้าหากประมาทอาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ